คุณผู้ชมครับเข้าสู่หน้าหนาวกันแล้วนะครับ
แล้วก็ชาวประมงพื้นบ้านในรุ่มน้ำโขงเนี่ยเขาก็ลงเรือ
ไปจับปลาตามวิถีชาวประมงเขา
แต่การจับปลาครั้งนี้ไม่ธรรมดา
ใหญ่โตขนาดไหนแล้วคือตัวอะไร
ติดตามกันเลยนะครับในช่วงของคุณชนะ

อ้าวคุณผู้ชมครับสำนักงานประมงจังหวัดมุกดาหาร
ร่วมกับศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดมุกดาหารครับ
เขาได้ดำเนินโครงการอนุรักษ์ปลายี่สกหรือว่าปลาเอิญ
โดยตั้งแคมป์นะนี่ตรงนี้เลยครับ
เป็นจุดเพาะพันธุ์ริมฝั่งแม่น้ำโขงบ้านสองคอนตำบลป่งขามอำเภอ
วานใหญ่จังหวัดมุกดาหารนี่นี่ชาวประมงพื้นถิ่นเขาลงพื้นที่แล้ว
ลงเรือกันไปเลยครับแต่ว่าทางสำนักงานประมงจังหวัดเนี่ย
เขาก็ไปตั้งแคมป์ตรงนั้นเพื่อรับซื้อปลาจากชาวบ้านนี่แหละแล้วให้ราคาดีเลย
เอาให้สูงกว่าท้องตลาดเพื่อที่ชาวบ้านเขาจะได้เอาปลามาขายกับทาง
สำนักงานประมงจังหวัดนั่นเองนะครับนี่ได้ปลาแล้วโอ้โหคุณดูปลาดิ
โอ้ตัวใหญ่มาก แต่ปลาน้ำโขงอะเนาะ ตัวใหญ่เบลอเทอร์เลยครับ ใช่แล้ว
ตัวตัวนี้ตัวนี้ อุ้ยมาเริ่มเลยคือที่ผ่านมานะครับ
ประมงสามารถจับปลายี่สกไทยชุดแรกของฤดูวางไข่ปีนี้ได้ยี่สิบตัว
สำหรับการเพาะพันธุ์ก็คือเจ้าหน้าที่ประมงจะนำปลาจากแคมป์เนี่ยนะฮะจากนั้นก็จะทำมารีดไข่จากตัวเมียแล้วก็ฉีดฮอร์โมนเพื่อทำการเพาะพันธุ์
แล้วอนุบาลลูกปลาไว้สำหรับปล่อยคืนสู่แม่น้ำโขงต่อไปเพื่อให้มันเกิดการขยายพันธุ์นะครับคุณผู้ชมครับ
โตโมโหลานอะเออปลาอะไรปลายี่สกไทยนั่นเองครับ โอ้ใหญ่จริง
เป็นปลาน้ำจืดในวงปลาตะเพียนนี่นี่เอาขึ้นมาแล้ว
ใหญ่มากกี่กิโลได้ หนักถึงสี่สิบกิโลกรัม
อุ้ยตัวเกือบเท่าคนอะ คุณหนักเท่าไหร่
ผมไม่ได้แซวนะผมแค่ถามเฉยว่าคุณจะหนักเท่าไหร่
ห้าสิบอะประมาณ ประมาณห้าสิบ เจ้าตัวเนี้ยหนักสี่สิบกิโลกรัมน้องใบตอง
โห ใกล้เคียงคุณไหม เนาะนะ
แล้วมันโตเต็มที่เขาบอกว่ายาวได้ถึงสักประมาณร้อยสามสิบเซนติเมตร
โอ้โหอะไรจะใหญ่ขนาดนั้นนะแล้วเขาบอกว่าเนี่ยครับเป็นปลาที่รสชาติดีด้วยนะ
ผมก็ไม่รู้ว่าผมไม่เคยกิน แต่ปลายี่สกเขาบอกว่ารสชาติดีอร่อยจึงถูกคนจับ ไปรับประทานเนื้อน่าจะแน่น นะ
เป็นแบบจิ้มจุ่มอย่างนี้เหรอ อะไรอย่างนั้นน่ะนะ
แต่ทีนี้เขาบอกว่ามันก็มีโอกาสที่จะศูนย์พันธุ์เหมือนกันก็มันก็อยู่ในช่วงวิกฤตอะเนาะ
ทางกรมประมงนะครับก็เลยเร่งเพาะขยายพันธุ์ด้วยวิธีการผสมเทียมเลย
และยังมีมาตรการอื่นด้วยนะครับที่จะช่วยอนุรักษ์เอาไว้
เพื่อให้ปลายี่สกมันอยู่ยั่งยืนกับรุ่มแม่น้ำโขงต่อไป
อยากรู้ว่าเอาไปทำเมนูอะไรได้อะปลายี่สกอะ

อันนี้เขาเขียนเป็นปลายี่สกราดพริก
ไปทอดแล้วก็ลาดพริก ใช่อะนึ่งซีอิ๊วหรือทอดมัน
ไม่เคยทานแต่อย่างนี้ปลายี่สกมันมันอยู่ในวงเดียวกับปลาตะเคียนปลาตะเพียน
ตะเคียนเลยเหรอ ต้มส้มปลายี่สก คือมันอาจจะก้างเยอะ ก้างเยอะไหมถ้ามันมันเหมือนกับปลาตะเคียน ก้างเยอะใช่ ใช่
แต่ถ้าตัวมันใหญ่มันก็อาจจะกล้างใหญ่ไงอาจจะง่ายต่อการออก
แต่ถ้าเป็นแบบว่าแม่น้ำโขงถ้าไปแถวนั้นดิฉันชอบทานปลาคัง
ประคัง โอ้อร่อยมากเลยอะใช่ไหมแถวแบบว่าทางอีสานทางใกล้แม่น้ำโขง
ปลาปลาเนื้ออ่อน ปลาคังลวกจิ้มอย่างเงี้ย เอาคุณสั่งปลาคังผมสั่งปลาเนื้ออ่อน
ใครจ่ายใครจ่าย ไม่รู้ดิ